สวัสดีครับตอนนี้หลายพื้นที่คงได้ชุ่มฉ่ำ

เลยทีเดียวนะครับก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนพอดีนะครับ

มาตั้งฉากในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ในแต่ละปีมีการคาดการณ์ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักแล้วก็ตกชุกที่สุดนะครับ
ซึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกิดฝนตกหนักแบบนี้ก็คือเรื่องของกระแสลมนั่นเอง
คุณผู้ชมจะสังเกตว่ากระแสลมที่มีการพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยของเรา
นะครับกระแสลมฝั่งนี้เป็นมรสุมฤดูฝนนะครับหลังจากนี้สังเกตสีเขียวดีๆนะครับจะค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้น
แล้วก็จะมีบทบาทกับในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนกลาง
แล้วหลังจากนั้นครับปลายสัปดาห์ก็ไปต่อนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
จุดดังกล่าวที่มีความชื้นเข้าไปสะสมก็จะมีฝนที่ตกค่อนข้างเยอะ
นี่คือปริมาณน้ำฝนในช่วงที่ผ่านมานะครับอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
สีแดงคือมีปริมาณน้ำฝนมากกว่า แปดสิบมิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ
ในช่วงตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์
จะสังเกตว่ามีฝนเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ฝั่งอันดามันใครอยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังด้วย
นี่คือคำนวณต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลย
จะสังเกตว่าจุดที่มีปริมาณฝนสะสมค่อนข้างเยอะคือ
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
พื้นที่เหล่านี้ใครที่อยู่ในพื้นที่ที่เคยเจอกับภัยทางธรรมชาติบ่อย
ก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
แน่นอนครับเรื่องของฝนเนี่ยนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับ
มีหย่อมฝนสองหย่อมหย่อมหนึ่งอยู่ทางตอนล่างของจีน

ถ้าหากเราดูการคำนวณของกรมบุตุนิยมวิทยา
ก็จะพบว่าหลังจากนี้จะมีกลุ่มฝนนี่นะฮะ
ค่อยเคลื่อนตัวผ่านจากบริเวณทางตอนบนประเทศไทยนะครับ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้นะครับ
จึงทำให้มีฝนตกหนักเคลื่อนผ่านเมืองไทยของเราเป็นแนวร่องฝนแบบนี้
ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝนตกหนักตกชุก
อย่างที่ได้มีการเตือนกันไว้นะครับ
และหลังจากนี้นะครับอุณหภูมิก็จะลดลงคลื่น

ใครที่จะทำกิจกรรมทางทะเลก็ควรที่จะงดไปก่อนนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ